มีมีมีคนคนที่หมายถึงคุณช่อพรรคอนาคตใหม่หรือเปล่า
ไม่ได้หมายถึงค่ะ ค่ะ ยืนยันว่าไม่ได้สื่อไปถึงคุณช่อ
คำเรียกกันเล่นๆ คำเปรียบเปรย
ถึงคนที่ไม่รักษากฎระเบียบ
อย่างแถวบ้านถ้าเขาคุยกันก็

คือไม่รักษากฎระเบียบเนี่ยค่ะ
คือเป็นคนที่ไม่รักษากฎระเบียบ

คือดิฉันวันนี้ดิฉันเป็นเหยื่อของโซเชียลมีเดียนะคะ
เพราะว่าการที่คนเข้ามา
ต่อว่าด่าทอหยาบคายนะค

เรื่องคุณพ่อยิงสุนัขตาย
ถึงเรื่องการถูกกล่าวหาอาวุธสงคราม
ถึงวัวที่ดิฉันเลี้ยงว่าไม่ดี
ถึงตัวดิฉันแย่งวัวดิฉันกินหญ้า
ถึงฟันดิฉันว่าฟันดิฉันไม่สวยต้องไปดัดใหม่
ด่ามากมายก่ายกอง
ถึงกระทั่งว่าดิฉันเป็น กะหรี่
ซึ่งแบบว่าด่ากันแล้วก็ลูกชายดิฉันซึ่งไม่เกี่ยวเลยกับเรื่องนี้
คือ ดิฉันเป็นเหยื่อของโซเชียลมีเดียนะคะ

แล้วถามว่ามีพรบคอมพิวเตอร์เนี่ย
ก็ จะช่วยอะไรได้บ้างหรือเปล่าก็ยังไม่รู้
เพราะว่าก็แจ้งความนะคะ

ฝั่งเขาก็เขาก็แรงเหมือนกันนะคะว่าถ้าหากเข้าไปห้องประชุมอาจจะมีการปะทะหรือว่าตบค่ะตบ แบบใช้ความรุนแรงอะไรอย่างเงี้ย เพราะเขาค่อนข้างจะแรง เนี่ย ตบกันเลยเหรอ อ๋อ อย่า ตบกันเลยตบ กันเลย อย่าอย่าตบกันไม่ดี ถ้าตบก็ไม่สู้ เราไม่สู้นะคะ เราไม่สู้คน วิ่งหนี โอ เค ค่ะ วิ่งหนี วิ่งหนี โอ เค